ช่วงนี้จะมีดาวสุกย้ายแล้วหลังดาวสุกย้ายดวงสิบสองราศีจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง
ถามหมอไก่พอพาทินีกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่แปดธันวาคมนี้ค่ะดาวศุกร์จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งสำคัญอย่างมหาจักรค่ะ
ซึ่งการที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีได้เจอข่าวดีในเรื่องไหนบ้าง
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยนะคะ
สำหรับกลุ่มราศีที่ดาวสุกย้ายมาให้โชคให้ลาบนะคะ

ได้แก่ชาวราศีเมษเมถุนพิจิกสิงศ์และชาวราศีธนูค่ะ
ทั้งห้าราศีนี้นะคะถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายได้ตำแหน่งดีอย่างมหาจักรค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้นะคะ
ทั้งห้าราศีค่ะจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาให้ชื่นใจนะคะ
อกจากคุณจะมีโอกาสได้เงินทองก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงแล้ว
คุณยังมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบจากการลงทุนหรือว่าเสี่ยงดวงอีกด้วยนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งห้าราศีค่ะ
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ
โดยเฉพาะอาหารที่มีรสหวานค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะหรือว่าขนมหวานค่ะ
เพราะว่าอนิสงฆ์จากการทำบุญจะส่งผลทำให้ดวงการเงินของคุณดีมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ

เป็นกลุ่มราศีที่ดาวสุกย้ายมาปุ๊บ
ดวงชะตาก็รุ่งพุ่งปังทันทีค่ะ
ได้แก่ชาวราศีพฤษภกัน ตุล กุม และมีนค่ะ
ดวงเปิดทันทีค่ะหลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งห้าราศีดีขึ้นทันทีค่ะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะทั้งห้าราศีต้องเหน็ดเหนื่อย
กับการใช้ชีวิตและการทำงานอย่างมากเลยค่ะ
แต่หลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
ความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าก็เข้ามาเยือนในชีวิตค่ะ
ท่านทั้งห้าราศีนี้นะคะมีแผนการที่อยากจะทำค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเสนองานสมัครงานติดต่อลูกค้า
หรือว่าทำธุรกรรมใดที่มีความสำคัญนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้รีบลงมือทำตั้งแต่ในช่วงเดือนนี้เลยค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาดีนะคะ
บอกเลยค่ะว่าช่วงที่ดวงดีมีจำกัดนะคะ
เพราะว่าดาวสุกจะมีการโยกย้ายราศีอีกทีหนึ่ง
ในช่วงวันที่หนึ่งมกราคมค่ะ
เพราะฉะนั้นคำทำนายนี้จะมีผลอยู่แค่วันที่หนึ่งมกราคมเท่านั้นนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำทั้งห้าราศีนี้นะคะ
ขอแนะนำว่าให้คุณหาโอกาสในการไปทำบุญ
ถวายผ้าไตรจีวรหรือว่าผ้าห่มองค์พระประธานนะคะ
มีแต่ความสุขสมหวังเข้ามาเยือนในชีวิตค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่จะเหนื่อยหน่อยนะคะ
เพราะว่าดาวสุกจะย้ายมาช่วยแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ
ได้แก่ชาวราศีมังกรและชาวราศีกรกฎค่ะ
หลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสองราศีดีขึ้นค่ะ
แต่ว่าจะดีขึ้นเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ

จะมาจากน้ำพักน้ำแรงและความตั้งใจของคุณล้วนนะคะ
ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจและวางแผนชีวิตให้ดี
รับรองว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนเลยค่ะ

หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรและชาวราศีกรกฎค่ะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังกฐานของใช้นะคะ
ถ้าคุณได้มีโอกาสไปทำบุญถวายสังกฐาน
ที่วัดเก่าเก่าวัดเล็กวัดที่ไม่มีชื่อเสียงมากนักนะคะ
ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นคนราศีอะไรนะคะ
ให้คุณประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขสมหวังมาเยือน

สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ